จากการที่ไปเจอร่างของเด็กทารกถูกเผา
แล้วก็ไปอำพลางเอาไว้ในป่าย่าข้างทางที่มรยอง
ตำรวจสืบไปสืบมาคนที่ก่อเหตุไม่ใช่ใคร
พ่อแม่ของเด็กเป็นวัยรุ่น
พ่อแม่ของเด็กเป็นวัยรุ่นแล้วท้องโดยที่ไม่พร้อม
ไม่มีปัญญาเลี้ยงก็เลยทำยังไงดี
กลัวพ่อแม่รู้ด้วยทำแท้งแล้วก็เอาร่างของลูกตัวเองไปเผาทิ้งซะเลย
แล้วคือร่างเด็กที่ออกมาคือสมบูรณ์แล้วนะ
ถูกต้องเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกครอบครัวกับเรื่องแบบนี้

ภาพจากวงจรปิดบันทึกภาพชายวัยรุ่นสี่คน
ขี่จักรยานยนต์มาจอดบริเวณศาลาเนกประสงค์บ่อต้นจิก
ภายในชุมชนโขดหินสองอำเภอมาพตะพุธจังหวัดระยอง
เมื่อเวลาประมาณสองทุ่มของวันที่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมา
ก่อนวัยรุ่นชายหนึ่งในนั้นได้เปิดเบาะรถจักรยานยนต์
หยิบกระเป๋าพร้อมกับถือขวดคาดว่าเป็นขวดน้ำมัน

จากนั้นไม่กี่วินาทีก็เห็นแสงไฟลุกโชนขึ้นมา
ล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนสพมาพตะพุธจังหวัดระยอง
สามารถจับกลุ่มเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นพ่อและแม่ของเด็กทารกได้แล้วในบ้านหลังหนึ่ง
ในชุมชนโขดหินสองห่างจากบริเวณจุดพบศพทารก
ประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร พร้อมกับจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ
ซึ่งทั้งสองสารภาพว่าไม่มีปัญญาเลี้ยงดูเด็ก

จึงทำแท้งเพื่อนำเด็กไปเผาหวังทำลายแต่ไฟไหม้ไม่หมด
จึงได้นำศพไปทิ้งในพงหญ้า
นายดิเรกที่ปรึกษาประธานชุมชนเผยว่า
วัยรุ่นสี่คนในวงจรปิดชอบมานั่งมั่วสุมกันเป็นประจำ
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
คือทีแรกเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นเด็กนอกพื้นที่

เพราะว่าเราคิดว่าเขาน่าจะเป็นเด็กในหมู่บ้านเจ้าสรร
คิดว่าไม่คิดว่าพวกน้องพวกน้องเนี่ยเขาเขาจะทำได้
เพราะว่าลักษณะเขายังเด็กอะเด็กจัดอะ
กับเหตุการณ์ที่มันเกิดเนี่ยแบบคนคนโตยังไม่กล้า
ยังคิดแบบยังยังไม่กล้าทำถึงขนาดนี้

ด้านประธานชุมชนยืนยันว่า
กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุไม่ใช่คนในชุมชน
ซึ่งบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่สาธารณะ

วันเกิดเหตุซ้ำอีก
จริงแล้วไอ้วัยรุ่นกลุ่มนี้ มันมาเป็นเดือนแล้ว
มาเป็นเดือนแจ้งเจ้าหน้าที่เขาเคยแจ้งไปแล้ว
สองรอบสามรอบก็ไม่เคยมาดูให้เรา
จนเหตุเกิดถึงค่อยเข้ามา
ชุมชนรอบนอกไม่ไม่ใช่คนในชุมชน
เพราะคนในชุมชนเนี่ย เข้ามามั่วสุมแบบนี้
ในฐานะประธานชุมชนเราตักเตือนได้
เพราะเป็นลูกบ้านของเราไง ตักเตือนได้
แต่นี่มันเป็นคนนอกชุมชนเราก็ไม่กล้าเข้าไปยุ่งเท่าไรแค่
ขณะที่เมื่อวานนี้ผู้ปกครองได้นำหลักทรัพย์มา

จากนั้นต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
ว่าจะเชื่อมโยงประเด็นอื่นหรือไม่
ส่วนเพื่อนวัยรุ่นชายที่อยู่ในคลิปไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใด อนุสรณ์ทองเหลือถ่ายภาพ ภัทรวรินทร์ ภัทร